อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ต่อเนื่องจากของคุณปอเลยที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทเหมือนกันคราวนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันค่ะ ตีกันหนักพอสมควรเลยจนกระทั่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ ต้องวิ่งหนีตายขึ้นโรงพักเพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยเหลือเกือบไปแล้วจริง ๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกือบจะเป็ครับนเหตุสลดใจค่ะ เมื่อกลุ่มวัยรุ่นจำนวนหนึ่งวิ่งหนีตายเข้าไปพึ่งตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี หลังทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่น
กันในพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ถนนศรีอุทัยช่วงเย็นวานนี้ค่ะ เดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่แล้วค่ะที่ต้องเข้ามาระงับเหตุไม่ให้ลุกลามบานปลายกันต่อไป โดยวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขาเขม่นกันขณะเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนที่ฝ่ายหนึ่งจะเริ่มนำขวดไปไล่ปาใส่วัยรุ่นอีกฝ่ายประมาณ สามสิบ คน ก็เลยต้องวิ่งหลบเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วก็ปิดประตูรั้วเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะตามเข้ามาทำร้ายค่ะ ตำรวจเล่าให้ฟังนะคะว่าการกระทบกระทั่งของ
รวจ ทหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่ปกครอง แม้ว่าจะมีการนำป้ายห้ามจำหน่ายสุราไปติดตั้งไว้ตลอดในพื้นที่
แต่ก็ยังคงพบกลุ่มวัยรุ่นที่ลักลอบซื้อไปดื่มจนเมา
แล้วก็มีเรื่องทะเลาวิวาสกันจนได้นี่แหละค่ะ